ศพ จังหวัดที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตเลยเอาง่ายๆจังหวัดที่ตายเป็นศูนย์อะ
คุณผู้ชม มีสิบจังหวัดนะคะ เออซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมเนี่ยบอกว่าวันนี้ เป็นวันสุดท้ายของช่วงเทศกาลปีใหม่ใช่ไหม
เส้นทางสายหลักเนี่ยเขาบอกว่ายังไงสายหลักการที่จะกลับมาเข้ากรุงเทพเนี่ยเป็นยังไงคะ
รถจะหนาแน่นทั้งวันนะฮะเตรียมพร้อมทำใจเลยรถติดแน่
นะฮะก็เลยกำชับให้จังหวัดต่างต่างสนที่กำลังกันนะฮะ
จิตอาสาอาสาสมัครต่างเรื่องของการดูแลการจราจรความปลอดภัย
ให้ประชาชนเดินทางปลอดภัยนะฮะสะดวกสบายตลอดเส้นทาง
พร้อมฝากเตือนเลยนะขับรถขากลับรถเยอะนะอย่าใช้ความเร็วมาก
รบกฎจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยที่สำคัญง่วงก็จอดเนอะ
จอดตามจุดที่เขามีจุดให้บริการหรือว่าปั๊มน้ำมงน้ำมันอะไรใดนะฮะ
เพราะว่าแน่นอนผมเชื่อว่าจะมีคนเดินทางกลับและใช้เวลา
หลายชั่วโมงมากกว่าปกติอย่างแน่นอนนะครับ